เอาละค่ะมาดูเรื่องของการกำจัดวัชพืชนะคะ
ตอนนี้ในพื้นที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
มีหนอนหัวดำมะพร้าวกำลังระบาดเลย
ไม่อยากจะใช้สิ่งที่เป็นสารเคมีไปกำจัดเขา

ด้วยการปล่อยแตนเบียนบราคอนกว่า สองแสน ตัวไปสู้กัน

แตนเบียนบราคอน
ยิ่งชื่อยากอยู่ให้อ่านบ่อย
แตนเบียนบราคอนอีกสักหนึ่งทีถูกต้องนะคะ
พลตรีสิงห์ทองมณีทองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบ
พร้อมหน่วยงานต่างในจังหวัดชนบุรีค่ะ
เปิดโครงการรณรงค์ปล่อยแตนเบียนบราคอน สอง แสนตัวค่ะ อ๋อหน้าตา

ใช่ค่ะไปกำจัดหนอนหัวดำมะพร้าว
แก้ปัญหาการระบาดของหนอนหัวดำมะพร้าว
ตอนนี้ระบาดในพื้นที่ต่างของชนบุรีนะคะ
โดยเฉพาะที่สวนมะพร้าวของเกษตรกรหมู่ที่ สิบสอง
ตำบลบางพระอำเภอศรีราชาค่ะ
กิจกรรมนี้เกิดขึ้นตามนโยบายแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของหนอนหัวดำมะพร้าว
โดยการใช้แตนบินบราคอนเป็นตัวกำจัดนั่นเอง
ซึ่งมีพื้นที่ระบาดอยู่แล้วเยอะนะคะ

อำเภอบางละมุงศรีราชาบ้านบึงและอำเภอเมืองค่ะ
โดยความร่วมมือขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
มณฑนทหารบกที่ สิบสี่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตบางพระ
ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดชลบุรี
สถานศึกษาและก็ศูนย์กำจัดศัตรูพืชชุมชนค่ะ
ที่เกิดการรวมตัวกันนะคะปลูกมะพร้าว

สำหรับโครงการนี้ในการปล่อยแตนเบียนบราคอน
ก็ต้องปล่อยกันทุกสัปดาห์นะไม่ได้ปล่อยกันครั้งเดียวนะคะ
ระยะเวลา๓๔เดือนทุกสัปดาห์ไล่ไปเลยนะคะ
เพื่อให้หนอนหัวดำมะพร้าวหมดไปจากพื้นที่
และทำให้ต้นมะพร้าวมีผลผลิตมะพร้าวกลับมาดีเหมือนเดิมค่ะ
เพราะว่ามีทั้ง ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ไร่ใน สี่ อำเภอตอนนี้
นอนหัวดำมะพร้าวระบาดมากจริงค่ะ

ชอบไลน์หน้าจอตรงเมื่อกี้สักครู่นี้เองนะครับ
คุณสุภาพรส่งมาว่าจะออกไปทำบุญแต่เช้าแล้วนะ

ต้องอย่างนี้อนุโมทนาบุญครับวันนี้วันพระนะครับ